นั่นไง ๆแล้วค่อยๆลอย
ลอยขึ้นไปแล้วก็ตกมาอยู่หน้าสังขจาย

ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาทั้งหมด
ป้าเล้งคิดว่าใช่พระสังกระจายไหม?
ไม่ได้ชัดมาแต่ละครั้ง

อย่างงวดหลังสุดที่มีคดีความกัน

ท่านก็มาบอกว่า มูไนท์วัน